คุณผู้ชมสองสามวันมานี้แฮชแท็กเมียหลวงเนี่ยมันสะเทือนเลื่อนลั่นโซเชียล
ได้สังเกตหรือเปล่ามีแต่เทียมเมียหลวงเมียหลวงเมียหลวงเต็มไปหมดเลย

เกิดจากข่าวดังไม่ใช่อะไรนะคะก็มีแบบว่ามีภรรยาเมียหลวงนี่แหละไปบุกงานแต่ง

จากคลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะมันก็เลยกลายเป็นข่าวดัง
ก็มีเสียงแตกออกไปหลายแขนงเหลือเกินนะคะ
แต่ว่างานนี้เมียหลวงลวงสังหารในตำนานต้องออกมาแล้วนะ

นั่นแหละพี่ธัญญาก็ขอเบอร์ไปแล้วก็โทรให้กำลังใจเองเลยนะคุณผู้ชม
ขอเบอร์ไปเองเลยบอกว่าแจ๊คมีเบอร์จอยไหม
ปรากฏว่าแกก็โทรไปให้กำลังใจคุณจอยเลยนะ
จากนั้นค่ะคุณจอยก็ได้โพสต์ขอบคุณพี่ธัญญาด้วยนะ
ขอบคุณพี่ธัญญามากค่ะไม่คิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้รับกำลังใจจากดาราในดวงดาราดังในดวงใจ
พร้อมติดแฮชแท็กด้วยนะทีมเมียหลวง

ย้ำชัดว่าต้องการให้กำลังใจน้องจริงติดแฮชแท็กชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร
งานนี้พี่ธัญญาก็ได้เปิดใจด้วยนะคะกับคนที่ดูแลพี่เป๊กคนก่อนนะ
แล้วและหากย้อนกลับไปเรื่องคุณจอยพี่ธัญญาบอกว่าถ้าเป็นพี่นะ
ในฐานะคนมาก่อนก็ไม่ยอมเหมือนกันจ้ะ

อย่างละครที่ดังส่วนใหญ่ก็เรื่องผัวเมียอะไรอย่างนี้
มันก็เป็นเรื่องราวที่คนมันสนใจอยู่แล้ว
ก็จริง คือโดยสังคมไทยอะ
เขาก็จะค่อนข้างไม่ค่อยโอเคกับคนที่มาทีหลังอยู่แล้ว
เพราะว่ามันเหมือนแบบคนที่มีครอบครัว
มีชีวิตครอบครัวที่ดีอยู่มีลูกมีอะไรอย่างนี้
พี่เหรอคะ ทุกวันนี้พี่พูดว่าพี่ก็ยอมเยอะนะ

พี่ก็ยอมเยอะนะเพียงแต่ว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้แบบ
โอเคเป็นชัดเจนชัดเจนแต่ว่าโอเคก็เป็นผู้ดูแลไปก็
เราก็โอเคตรงนี้มันก็จบอะ
เข้าใจพี่ธัญญานะอะไรที่มันเป็นสิทธิ์ของเราก็ไม่ผิด

เขาเรียกว่าปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง
ที่สำคัญก่อนหน้านี้พี่ธัญญาเคยบอกเอาไว้
ถ้ามาทีหลังต้องอยู่ให้เป็น

เรียกว่าเป็นเมียหลวงยืนหนึ่งตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ
เขาเรียกว่าเมียหลวงยืนหนึ่งเรื่องคุณภาพ